บัวหลวง เอ็ม แบงกิ้ง สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะฮะนั่งตรงนี้ก็ต้องให้

พบกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
วันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หลังรายการเดินหน้าประเทศไทย

ไลน์มาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะคะ
ต้องพูดแบบพี่ม้าเลยเพราะว่า
พฤหัสนะฮะ แล้วประเทศไทยแล้วทำไม อันนี้เขาพูดฟังแบบว่า ต้องพูดแบบพี่มาต้องพูดแบบพี่มาแล้วก็เปิด YouTube ก็จะเจอนะ คะ ไทยรัฐ เราจะ ดักท่านไว้ทุกทาง ให้ ดูพวกเรา ให้ได้ค่ะพูดมาว่าไปไหน แล้วแต่อารมณ์ ไม่แล้วแต่อารมณ์อ๋อเหรอแล้วก็มี รีรันหลังเที่ยงคืนด้วยนะคะsearch คำว่า ไทยรัฐ อืมเดี๋ยว สักพักจะมี คนถามว่ากัญชัยไปไหน ปรากฏ ว่ากัญชัย นางเพิ่งเมื่อวานคือนางก็พาฉันไปเที่ยว มาเก๊าคือไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันคือทุกคนก็ไปเป็นครอบครัวหมดเออจน พี่หนุ่มกลับมาหรือยังคะ อืมไม่ได้ไปบ่อนไปแบ่ นสนุก
แบบว่าปรากฏกัญชัยไปกินหอย อาหารเป็นพิษอยู่มาเก๊า เพิ่งกลับมาเนี่ย แล้ว ยังไม่ได้กลับมาเหรอเนี่ย อุ้ย คือข่าวที่ได้จากเขาเนี่ยคือมายู อารวาสอยู่หน้าร้านอาหารนั้น
เธออยู่ไหมนอนอยู่กับพื้นแทกแทกแทกตามลม ทำไมน้องจะเอาอะไรอะ ที่หน้าร้านอาหาร นี่เหรอ จะเอาตุ๊กตา แต่ เป็นเด็กที่แปลกเด็กที่ไม่ยอม

เวลา แต่มันน่ารักขนาดนั้นก็ อ๋อ ใช่ตัวมัน
แต่รอบนี้ดีนะมีพี่หนิงไปด้วยนะ

ไปกับน้องนิรินมา
วันนี้ค่ะเรื่องเล่าในหลวงตอนกว่าจะเป็นเพลงพระราชนิพลพรปีใหม่ที่ผ่านมา
เราได้ยินเพลงพรปีใหม่กันตลอดเลยนะคะในช่วงปีใหม่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเคยมีพระราชดำรัสเล่าเบื้องหลังการพระราชนิพนธ์เพลงพรปีใหม่ค่ะ
ที่เข้าเฝ้าทูลกล้าวถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย

เพลงพรปีใหม่คนก็ว่าแต่งในวันปีใหม่หรือวันก่อนวันปีใหม่
แท้จริงแล้วแต่งมานานก่อนที่จะออกปีใหม่เป็นปีหรือสองปี
แล้วก็แต่งแบบทุลักทุเลตอนนั้นไม่สบายคืออยู่ที่เมืองนอกไปมีอุบัติเหตุ
หมอบอกว่าห้ามเล่นแซ็กโซโฟน แต่ว่าท่านจักรพันธ์อยู่ด้วยก็ให้ท่านเป่าแซ็กโซโฟน
ท่านก็เป่ามีเสียงออกมาได้แต่ท่านไม่รู้ว่านิ้วจะวางอย่างไร
ลงท้ายก็เอานิ้วของเราใส่บนแซกโซโฟน ใช่แล้วท่านก็เป่าลงท้ายท่านก็เล่นแซกโซโฟนได้ แล้วท่านจักเป่า
และเมื่อหมออนุญาตให้เป่าแซ็กโซโฟนก็เริ่มเล่นเป็นเพลงที่แต่งเอาเอง
คนหนึ่งเล่นส่วนหลักแล้วอีกคนก็เล่นต่อสลับกันไปอย่างนี้แล้วจดเอาไว้
มาถึงปลายปีก็เลยนึกว่าเอ๊ะเราแต่งเพลงสำหรับให้พรปีใหม่ก็เอาอันนี้ที่แต่งเอาไว้แล้ว
มีคนแต่งสองคนไม่รู้ว่าเป็นเพลงก็มาปรับปรุงให้เป็นเพลงได้
คุณรู้ไหมครับเพลงพรปีใหม่ครั้งหนึ่งเคยมีโอกาสคุยกับพี่เก้งจิระ
พี่เก้งบอกมดนึกดูนะว่าคนการที่มอบของขวัญให้กับคนทั้งประเทศเรา
ไม่สามารถมอบของขวัญให้คนทั้งประเทศได้ แต่พระองค์ท่านด้วยพระปรีชาสามารถ
จนถึงวันนี้ศิลปินทุกคนเอามาร้องเป็นเพลงที่แบบว่าฟังแล้วมันยังอมตะ
ทุกปีเราจะได้ยินกันเป็นอะไรที่การ เป็นเวลาพิเศษ เวลาพิเศษ
แล้วบทเพลงนี้จริงแล้วทำให้เกิดภาพยนตร์เรื่องพรจากฟ้า
ดูอยู่ในไลน์ได้แล้ว
นั่นแหละก็เลยพี่แก้วบอกเนี่ยพี่เอาเอาบทเพลงพระราชนิพล
เอาพระปรีชาสามารถเอาพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านเนี่ย
มาส่งทำภาพยนตร์เรื่องนี้พรจากฟ้าว่า
เป็นการมอบของขวัญที่แบบคลาสสิกที่สุด
แล้วก็เหมือนเมื่อก่อนโอเคอาจจะเป็นการส่งสอคศ
เราจะต้องส่งสคสให้คนกี่สิบล้านคนเราเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
แต่เพลงนี้สามารถส่งต่อความสุขให้กับทุกคนได้จริง
เป็นเวลานานมากแล้วนะ

นี่เล่าให้ฟังว่าปีสี่สองแต่ก่อนหน้านั้นคือช่วงครองราชใหม่ๆ

มาดูภาคใต้ค่ะคุณขาเกิดอะไรขึ้นกับภาคใต้ของเรา
ใช้คำว่ามากเลยมดดำเอ้ย
ใต้จมบาดานน้ำท่วมหนักในรอบสิบปี
ถนนขาดหลายสายและรถไฟเป็นอมภาษณ์ค่ะ
ภาคใต้เนี่ยนะคะเมืองคอนนั้นหนักที่สุดท่านผู้ชมค่ะ
น้ำป่านั้นจากเขาหลวงนะคะทะลักเข้าทั่วเมือง
และเส้นทางรถไฟหลายสายนั้นเป็นอมภาษณ์
พัทธลุงกับตรังก็ถนนเพชรเกษมท่วมเลย

เมื่อวานนี้เราเพิ่งบอกไปนะใช่ไหมแองจี้ว่า
ว่าแบบโดนแทบจะเหลือแค่ประจวบจังหวัดเดียว
ที่ไม่โดนแต่ก็รู้สึกจะโดนไปแล้วนะฮะ
คือตอนนี้นะคะวันที่สี่มกราที่ผ่านมานี้นะคะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชฝนตกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่หนึ่ง
ส่งผลให้น้ำป่าจากเทือกเขาหลวงไหลเข้าท่วมบ้าน
เรือนรัศดรในอำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างฉับพลัน
น้ำสูงแปดสิบเซนติเมตร เกือบเมตรน่ะนะ
ใช่ค่ะยกของหนีกันบางบ้านก็ไม่ได้สูงพอ
เพราะอยู่ในที่รุ่มนะฮะเส้นทางรถไฟนะฮะ
ที่สถานีที่วังชื่อชื่อว่าที่วังและสถานีรถไฟ
บ้านกะปางที่ทุ่งสงศ์เนี่ยน้ำท่วมยาวสองกิโล
รถไฟไปไม่ได้วิ่งไม่ได้ต้องจอดที่ทุ่งสงศ์เป็นชุมทาง
และขนย้ายผู้โดยสารและสินค้าขึ้นรถบัสไปทางจุดหมาย
ในที่ที่ไปได้นะคะทางรถไฟสถานีรถไฟชะอวด
แล้วก็บ้านนาหลงที่อำเภอชะอวดก็สูง
ท่วมสถานีรถไฟหนึ่งเมตรจะไหวได้ไง

ต้องจอดแล้วก็ขนถ่ายผู้โดยสารที่บ้านหนองจิ
แล้วรถไฟที่จะเข้าปลายทางที่สถานีรถไฟนครเนี่ย
ต้องจะจอดถ่ายผู้โดยสารที่ทุ่งสงศ์เหมือนกัน
ก็คือทุ่งสงศ์ตอนนี้คือไปได้ไกลสุดได้เท่านี้

คาดว่าอีกสามวันน้ำจะไหลเข้าท่วมตัวเมือง
คือหมายถึงในตัวเมืองตรังเลย

ตอนนี้อยู่ล้อมแล้วยะลาค่ะ
โดนเข้าไปด้วยนะคะต้องสูงหนึ่งเมตร
กว่าหนึ่งเมตรที่ตะมนต์ท่าทงน้ำ
แล้วก็ต้องใช้เรือเท่านั้นเลยที่ยาลา
แล้วตอนนี้ที่จะแก้ไขได้ก็คือ
รอว่าถ้าไม่มีฝนเนี่ยก็

ท่านนายกก็บอกว่าได้สั่งการให้ทุกภาคส่วนไปช่วยเร่งรัด
แล้วกองทัพภาคที่สี่ก็ส่งทหารไปช่วยนะฮะ
ราชการต่างรวมสรรพกำลังช่วยเหลือประชาชนทั้งเฉพาะหน้า
แล้วก็ที่พอช่วยเหลือตัวเองได้เขาก็ช่วย
แต่ว่าทางทหารเนี่ยเอาคนไปช่วยขนของขนอะไรเนี่ยนะฮะ

ไม่รู้อยู่ดีก็มีพายุ ฟาดเข้ามา พายุ แล้วก็ฝนตก

ไปตรงตรังใช่ไหมคะกลับมาแป๊บเดียวเองโรงเรียนที่ไปโรงเรียน

วันนี้ทางประเทศไทยตอนบนมีฝน
ลมกระโชกแรงบางพื้นที่นะครับ
ส่วนทางด้านอ่าวไทยอนามันเนี่ยคลื่นสูง

เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำเนี่ยคือ
เรือเล็กเนี่ยต้องงดออก จากฝั่งโดย สิ้นเชิง งดออกเลยค่ะ

คุณยังมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ใต้มีสิบสี่จังหวัดโดนไปสิบ
ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงสงขาระนองพังงาภูเก็ต

ปัตตานีกับประจวบ ถูกไหมฮะประจวบ
รู้สึกว่าวันนี้ก็เริ่มมาแล้วประจวบฝนเริ่มมาแล้ว ขึ้นสูง
วันนี้ถามน้องที่อยู่หาดใหญ่แต่เขาบอกว่าหาดใหญ่ก็อยู่ในสงขลา

จะมีบ่อท่วมหนักในรอบสิบปีนะฮะ
ต้องถือว่าเป็นน้ำที่ท่วมหนักในรอบสิบปีจริงไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน

อินสตาแกรมของทางไทยรัฐวันนี้เขาอัปเดตเลยว่า
ในรอบสิบปีไม่เคยเกิดขึ้นอย่างนี้เลย

โอเคเราได้ยินคำว่าเออซับน้ำตาชาวใต้เนี่ย
เราจำกันได้พวกเราไปร่างรับโทรศัพท์กันเนี่ย

ที่ว่าหนักเป็นพายุเกอะไรนะใช่ไหม

เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด
ก็แต่ก็มีคนทำคลิปนะฮะ

ทำเป็นถาปนีกับคุณกิติเมื่อเช้านี้รู้สึกทางข่าวเช้าของไทยรัฐเราก็ได้นำมาเสนอกันแล้ว

เขาก็แบบทำของเขาเอง

คือมันก็เครียดเนาะเพราะว่าเราก็เข้าใจขนาดตอนนี้กรุงเทพเราไม่ได้โดนหนักขนาดนี้

ในขณะที่ภาคใต้น้ำท่วมหนักในรอบสิบปีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เมื่อก่อนที่เราปิดปีใหม่กันเราพูดถึงเชียงใหม่ที่แผ่นดินไหว
เมื่อวานนี้ฮะอำเภอจอมทองแน่นอน
สมมุติเราพูดถึงอำเภอจอมทองเนี่ยมันจะมีรอยเลื่อนอยู่
จะมีรอยเลื่อนอยู่เมื่อวานนี้เกิดแผ่นดินไหวเก้าครั้งติดต่อกัน
ศูนย์กลางในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ยังไม่มีรายงานความเสียหายนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ภาคเหนือเชียงใหม่เชียงราย
กลายเป็นจังหวัดที่ทุกคนเดินทางไปหมด
จอมทองก็ขึ้นดอยอินทนนท์ก็จอมทอง

เมื่อวานก็แผ่นดินไหวในเชียงใหม่หกครั้งอะไร เหมือน หกครั้ง
เหมือนกันอันนี้คือหกระรอกแต่นี่เก้าครั้งในระหว่างที่นี่เก้าครั้งติดต่อกันเลยพี่โดยเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนสิบเอ็ดนาที
ที่อำเภอแม่แจ่มขนาด สองจุดหนึ่ง นะฮะความลึกนี่ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
ในขณะเดียวกัน ผ่านไปอีกสองนาทีไปที่อำเภอจอมทองฮะ แต่ ก็มัน ก็จะแรงขึ้นอีกนิดนึงเป็น สองจุดสี่ ลิตรเนี่ย ความลึกเนี่ยประมาณหกกิโลเมตร แล้วห่างกันอีกสองนาทีระยะเวลาการห่างเนี่ยสอง สอง ไม่แรง โอ้นี่คือนี่ คือ แม่วาย จอมทองอะขึ้นมาเออ ค่ะ
ไปที่เที่ยงคืนสิบห้านาทีที่อำเภอแม่วางขนาด สองจุดเจ็ด ริกเตอร์
ความลึกลงไปอีกเจ็ดกิโลเมตรในขณะที่เว้นระยะไปสักนิดนึงนะครับ
ประมาณตีหนึ่งยี่สิบห้านาทีกลับมาที่อำเภอจอมทองอีก
ลิกเตอร์คือก็เบาลงแล้วนะฮะแล้วก็คือสลับกันอยู่อย่างนี้
แม่วางจอมทองแม่วางจอมทอง จนในที่สุดอืม
จอมทองเนี่ยปลาเข้าไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจอมทอง
เฉพาะอำเภอจอมทองนะห้าครั้งตั้งแต่เที่ยงคืนสิบสามนาที
ไปสิ้นสุดสุดท้ายที่ ตีสามสิบเก้านาที
แต่ไม่ได้ทำให้บ้านเรือนเสียหาย เป็นเบา ไม่มีอะไร ใช่ไหมคะ เบา
เพราะว่ามันแค่หนึ่งกว่าลิกเตอร์สองกว่าลิกเตอร์คง
แต่ก็รับรู้การสั่นสะเทือนพอสมควร
แต่ก็มันจะอาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ที่ว่าเฮ้ยเก้าครั้งเนี่ยเก้าครั้งติดต่อกันเนี่ย

เพราะก่อนหน้านี้ไม่นานก็เพิ่งมีไปรอบนึง
ไหล่ทวีปนี่คือที่มันผ่านเขื่อนที่พักที่เมืองกาล
คือจังหวัดพี่กาญจนบุรีก็จะมีอันหนึ่ง
กาญจนบุรีก็จะมีรอยเลื่อนอันหนึ่ง
ซึ่งเขาบอกว่าจะเป็นรอยเลื่อนที่มีแรงสั่นสะเทือน
ถ้าสมมุติพม่าปุ๊บกาญจนบุรีรับศึกรู้สึก
ในขณะเดียวกันรอยเลื่อนของเชียงใหม่เรารู้อยู่แล้ว
อำเภอจอมทองอำเภออะไรมันจะมีรอยเลื่อนอีกหนึ่งรอยเลื่อน

ใช่ไหมคือเป็นเส้นไหลทวีป
อย่างที่บอกก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด
วันนี้ยังไม่มีตั้งแต่หลังจากตีสี่ตีห้ามาก็ยังไม่มีรายงาน

คราวที่แล้วมันไปนั่งช้างต้องไปที่หัวหินฝรั่งรู้

ทางเขาก็สืบทราบมาว่ามีซากช้างที่นั่น
แล้วก็ไปเจอจริงด้วยแล้วก็เตรียมตรวจสอบหา ดี เอ็น เอ ค่ะ
คุณชัยวัดริมลิขิตอักษรหัวหน้าชุดเฉพาะกิจพญาเสือ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ได้นำนายอำเภอหัวหินและเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่อุทยาน
ฝ่ายปกครองไปเกือบร้อยนายคือไปชุดใหญ่เลย

ที่หลังวัดเขาอิติสุขโตถนนสายหัวหินหนองพลับ
เขตเทศบาลเมืองเลยนะคะแต่ว่าเข้าไปทางข้างหลังนะฮะ

นักธุรกิจชื่อดังเป็นเจ้าของสวนสัตว์หัวหินซู
เช่าพื้นที่ทำหมู่บ้านช้างมากว่าสิบปี
ต้องเคยได้ยินนะหมู่บ้านช้างของหัวหินดัง
หลังจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้รับเบาะแสแล้วว่ามีช้างตายนะ

ที่รอบหมู่บ้านช้างจึงเอาแบ็คโฮลขุด
และพระครูบรรพฤษพัฒนากุลวัดพระวัดเขาอิติสุขโต
เป็นผู้ชี้จุดนะก็ขูดไปลึกกว่าสามเมตร
เจอไปทั้งหมดห้าซาก ใช่ค่ะห้าซาก
แต่ว่าซากเขาเนี่ยมีจีวอนคุม
เขาบอกว่าจีวอนนี้บอกว่ามีเศษผ้าเหลืองที่ผ่านการสวดบังสกุลติดอยู่
คืออาจจะฝังด้วยมีพิธี ต้องมีพิธีพี่ช้างต้องฝังแบบมีพิธี
ยังไม่รู้ไงว่าเป็นช้างอะไรยังไงทำไมต้องขุดแล้วมีพิธีใช่ค่ะ
แล้วก็ขุดพบทั้งหมดเลยเนี่ยที่แรกก็สองแล้วก็เจออีก
ก็ทั้งหมดเป็นห้านะคะคือทุกซากเนี่ยจะห่างกันประมาณร้อยเมตร
ชุดเฉพาะกิจเขาบอกว่าต้องรอพิสูจน์ซากช้างว่าเป็นช้างป่านำมาสวมรอยช้างบ้านหรือเปล่า นะคะ ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ดำเนินการขุดตามที่ได้รับเบาะแสมาก็คือ ห้า จุดดังที่บอกไปแล้ว
คาดว่าจะเจออีกหลายเชือกที่ถูกนำมาฝังอยู่ที่นี่
แล้วก็ทีมพญาเสือก็จะดำเนินการขุดหาต่อเนื่องอีกหลายวัน
เพราะว่าก็มีคนแจ้งไปนี่แสดงว่าก็ความที่เก็บไว้ คงมีใครรู้
เคละ คุณยังดูทีวีกันได้อยู่ใช่ไหมฮะชาวภาคใต้ยังเห็นส่งไลน์เข้ามากันเยอะ ตรงอนุสาวรีย์น้ำเริ่มมา

ขอให้ทางชาวใต้ช่วยส่งข่าวมาหน่อย
จะได้นำมาบอกคนที่เขาแบบว่าอยากจะทราบว่า

ชายาน้ำท่วมหนักมาก
คนหน้าตาดีส่งมานะฮะตอนนี้ ตาไว้ไว
พัทธลุงฝนตกน้ำท่วมบ้านเรือนแล้วฮะ
พัทธลุงเนี่ยท่วมเยอะ แม้ว่าจบจากข่าว

จากข่าวใส่ไข่หรือจะเป็นไทยรัฐนิวโชว
เรายังต้องการสถานการณ์ของคุณอยู่นะฮะ
ว่าวันนี้สถานการณ์น้ำของคุณเป็นยังไงกันบ้างแล้ว

หลังจากมูไนท์ออกไปคำชโนธแทบจะต้องขายตัวแล้วล่ะมั้งทีนี้

ดร เอาช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
เอาละครับเมื่อกี้นี้ ทางสุราษฎร์ธานีเรารู้สึกจะติด ค่ะ
มีคนส่งบอกว่าตอนนี้ถนนสายเอเชียตัดขาดแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้น้ำท่วมค่อนข้างจะหนักพอสมควรแล้ว

แล้วน้ำน้ำมาจากภูเขาด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
วันนี้ถนนสายเอเชียเนี่ยตัดขาดเป็นที่เรียบร้อย
นี่นี่ความแรงของน้ำขาดแล้วค่ะ

ซิงเกิล เพลง เพลงสะพาน
เพลงที่สี่พี่เบิร์ตต้องชิดซ้าย

ก็เหลือแต่กล้องห้วยไล่ที่ร้อยหกสิบ

นั้นที่ท่านนายกยังไปไม่ถึง ใช่ไหม
สภาของท่านนายกนี่ก็เป็นเพลงที่

เพื่อจะใช้ทำความเข้าใจกับประชาชน
กับคณะรัฐมนตรีแล้วก็ข้าราชการ

สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นเป็นปีที่สำคัญมากๆ
ที่เราจะต้องเดินหน้าไปสู่ความเป็นประชาธิปไตย

ใช่ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ต้องทำตัวเป็นสะพาน

เนี่ยแล้วก็หรือว่าเป็นอุปสรรคสิ่งกีดขวาง

ต้องทำตัวเป็นสะพานไม่ใช่แค่ตนคนเดียวนะคะ
ซึ่งสิ่งที่เขียนมาเขียนให้คนทั้งชาติให้คนที่ทำงาน

จะได้รู้ว่าปีนี้นะเราจะเป็นสะพานให้ทุกคน
ก้าวผ่านอุปสรรคต่างไปได้ทั้งหมด
วันหยุดทีนึงนายกก็จะแต่งเพลงสักเพลงหนึ่ง
นี่เป็นซิงเกิลที่สี่แล้วนะฮะ นี่นี่คือปีที่สองของสมัยท่านเป็น
งู้ครันผิดให้ออกพี่ม็อต
เพลงเป็นซีซันนิ่งฮะ แต่งได้
กีฬาก็เล่น ทำทุกอย่างได้หมดทำขวัญวันเด็กก็มาแล้วนะ ทำขวัญวันเด็กมา ความขวัญวันเด็กปีนี้เนี่ย ไม่อยู่วันพุธ

นายกบอกว่าเด็กไทยใส่ใจศึกษา

จากที่เครียดเพราะคนบอกว่าการเลือกตั้งจะมีการลงการเลือก
หรือเปล่าสรุปนี้อารมณ์ดีเลยแต่งเพลงเลย
ไง เออ ลองฟังลองฟังลองฟังสิเออ พาน สะพานบริดจ์เดี๋ยวหาดู ดูหน่อยดูหน่อยอะต่อไป สั้นที่สุดตั้งแต่เคยได้ยินมาเลย สนใจศึกษาพาชาติมั่นคง อ้วนเหมือนนายกจริง ก็จำได้ง่ายดีอะ
เอาอย่างนี้แต่อีกหนึ่งเรื่องที่นายกเขาสั่งกำชับว่า
ภายในสามเดือนจะต้องบูรณาการให้เสร็จให้เร็ว ที่สุด ค่ะ
แล้วเราก็เห็นด้วยอย่างมากคือเรื่องรถตู้พี่
เมื่อวานนี้ในระหว่างที่ตัวเองเดินทางกลับมาบนโทเวย์รถตู้ก็คว่ำอีกแล้ว

แน่นอนว่าเมื่อนายกสั่งการมา
ก็จะมีการเตรียมรถจำนวนรถตู้ข้ามจังหวัด

รมคนขับทุก หก เดือนฮะคือทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยเผยว่าเตรียม

ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากส่วนใหญ่เนี่ยต้องยอมรับอย่าง หนึ่งว่ารถมันหมดอายุการใช้งานแล้วพี่ จริง อืมค่ะมันต้อง มันต้องตรวจสอบเนาะ อ๋อ แต่เรามี รถตู้นี่เพราะว่ารถปกติไม่พอ
บางครั้งเราต้องยอมรับว่ารถตู้ก็ติดแก๊ส
การติดแก๊สเนี่ยถูกบ้าง

เราก็ต้องเข้าใจเขาเหมือนกันว่าบางคนก็ติดแบบถูก

แต่ความปลอดภัยอย่าลืมว่าถ้าติดแก๊ส อันตรายมันสูงพอสมควร

จัดอบรมคนขับรถเนี่ยต้องเอ้ย
ทางรัฐมนตรีบอกต้องอบรมกันทุกหกเดือน
จากเหตุอุบัติเหตุรถตู้โดยสารนะฮะ

หลักข้ามเลนพุ่งชนรถกระบะ
บนถนนบ้านบึงแกรงฝั่ง

ต้อนรับปีใหม่คือเกิดไฟลุกไหม้

ทำให้มีผู้เสียชีวิตพี่

ไทยรัฐนิวโชว์หรือทางไทยรัฐทีวี
เราก็ได้ รายงานไปนะครับ
ล่าสุดครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะผลักดัน

คือจะต้องมีการตรวจสอบกันให้มากขึ้น

แล้วก็จะให้ใช้รถโดยสารที่มีขนาดใหญ่ขึ้น

เพื่อความปลอดภัยพร้อมกับให้ผู้ขับรถโดยสารเนี่ย

แต่เราต้องยอมรับว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่

แต่ละคันวิ่งกันแบบไม่รู้กี่รอบค่ะ

ไฮซีซั่นอีกอันหนึ่งช่วงเทศกาลสงการ

รถตู้ข้ามจังหวัดที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะฮะ

คันนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะทำได้ นั่นไง อืมเยอะมาก
คือจะควบคุมให้อยู่ที่ประมาณ สามพัน

หลังจากนี้ก็จะขอความร่วมมือพร้อมทั้งเร่งให้จำนวนรถตู้ดังกล่าวเนี่ย

แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณดูดี

คนที่เบอร์โทรศัพท์มือถือ
หรือมีคนที่มีตัวเลขเกี่ยวกับตัวนี้

หมายถึงว่ามีอย่างละตัวหรือต้องมีติดกัน
ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ สามห้าสอง

บวกไปอีกสิบหกปี

มันติดกันอะสามห้าสองเนี่ย

นะฮะแต่ในขณะเดียวกันคอหวยเนี่ยก็ซื้อเลขทะเบียนนี้หมดเกลี้ยงเหมือนกัน

แล้วก็เหตุถึงรถเบ้นตกร่อง

ก็เป็นสามห้าสองเป็นสามตัวท้ายเหมือนกันหมด
ปรากฏว่าแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลฮะ

ตายตายเยอะเหมือนกัน

รถเบนท์มีสามห้าสองก็เสียชีวิตเหมือนกัน

แต่ฉันไม่เข้าใจแล้วทำไมหวยจะออกสามห้า
ไม่รู้บางคน พี่มันเป็นโหดร้ายจริงแต่หมายถึงว่ามันจะ เลขที่ดูโหดร้าย
เป็นข่าวหน้าหนึ่งหมดทั้งสองข่าวถูกต้องไหมฮะ
รถเบนท์ที่จังหวัดฉะเชิงเซาตกร่อง

แน่นอนเมื่อเขาเอามาดูกันปุ๊บเฮ้ย ทำไมเลขท้ายมันเป็นสามห้าสองทั้ง

มีการแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะเหลือเกินว่า
ไอ้สามห้าสองเนี่ยมันคือเลขมรณะตั้งแต่วันนี้

โทรศัพท์เราเราเบอร์อะไรบ้างเนี่ยต้องมานั่งดูอีกสัก

จะมีข้อมูลที่ลึกไปถึงบาดาลมากกว่าดิฉันใช่แล้ว ใช่แล้วว่า
รถ แต้วนาคีนะฮะส่งให้คำชะโนดนั้นฮอตปีใหม่นักท่องเที่ยววันละแสนค่ะ มากคำชโนด
ขอซ้ำนะคะวันละไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ
นายสุวิชาญชัยโกมลในอำเภอบ้านดุงเปิดเผยว่า
จากกระแสประชาสัมพันธ์ประกอบกับละครนาคีทางช่อง
สาม ทำให้วันหยุดยาวช่วงปีใหม่คนมาเที่ยวคำชโนธเฉลี่ยวันละ
เกือบหนึ่งแสนคนรถติดทุกเส้นทางที่เข้าคำชโนธ

ซึ่งคุณดรเกซินีวัฒนธรรมของจังหวัดอุดร
เปิดเผยว่าเพิ่งย้ายดำรงตำแหน่งและมีโอกาสได้ไปเยือนคำชโนธครั้งแรก
ไปดูวิถีวัฒนธรรมต่างเนี่ยนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่ากระแสละครเรื่องนาคีทำให้จำนวนท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น
มากเป็นสองเท่าจากที่เคยมีแล้วที่คำชโนธ
คนดูเยอะคนตามเยอะเหมือนกัน
มีคนจะอยากให้พี่พาไปเหรอ ไอ้ตูนไปใช่ไหมไอ้ตูนไปคำชะโนดแม่ตูนไปไปกับตั๊ก
แองจี้บอกให้มดดำจัดทัวร์เร็ว

เดี๋ยวให้อาร์ตให้อาร์ตพระสุทธิ์ให้อาร์ตพระสุทธิ์ด้วยไป
ที่คำชโนธนะคะเนื้อที่นั้นมีประมาณ ยี่สิบ กว่าไร่ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรเนี่ยมีต้น
ไม้ต้นหนึ่งชื่อว่าต้นไม้ชนิดหนึ่งชื่อว่าต้นชะโนธ

ว่ารอบนี้เขาบอกว่าเป็นเกาะเนี่ยน้ำจะท่วมทุกปี

เหมือนกับว่าเกาะนี้ลอยขึ้นมาคือยังไม่เคยจม
ก็ไทยรัฐทีวีเคยเอานักประดาน้ำ
คุณลองดูเดี๋ยวลองให้ไทยรัฐทีวีเมื่อปีที่แล้ว
ไทยรัฐทีวีเป็นช่องเดียวที่เอานักประดาน้ำ

มันก็เป็นรากอะไรข้างใต้เต็มไปหมดเลย

ต้นชะโนธนี่พี่เชื่อไหมว่าครั้งหนึ่งเนี่ย

ญานาค สมบัติพญานาค

มีต้นไม้ที่ต้นชะโนธมีเพียงหนึ่งเดียวในโลกอยู่แต่ที่นี่เท่านั้น
จากหน่วยฉายเรื่องแจ่มจันทร์ที่บอกว่ามีคนมาจ้างแล้วก็ฉายหนังแต่อีกวันนึงไม่มีคนไม่
ที่เขาเชื่อว่าทางขึ้นลงพญานาคเนี่ยหนึ่ง

อีกที่หนึ่งคุณจะต้องไปที่บึงกาล

ตอนนี้ที่คำชโนธก็ผู้คนที่อยู่ที่นั่น
ก็ขายบายสีขายของที่ไปบูชาพญานาค
ก็เศรษฐกิจก็ดีขึ้นเป็นตามกัน

สารหลักเมืองเป็นพญานาคสารพญานาคอยู่กลางจังหวัด
แล้วก็พยายามจะเอาต้นชะโนธ มาปลูกที่อุดร

อ๋อเหรอ เขาเชื่อว่าถ้าใครเนี่ยเอาต้นนี้ออกมาปลูกที่ไหนไฟไหม้หมด

มีคนพยายามหลายคนเอาไปเพาะพันธุ์หรือไปอะไรอย่างนี้
ช่วงหน้าค่ะคุณชาคริสกับคุณวุ้นเส้นปั๊ก
กันเขาเจอกันเขาก็ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมด้วยกันนะคะ

ดาราแล้วก็ที่สำคัญยายแพทย์นับประพาบอกรับตรงว่า

ยายแพทย์ยายบ้า
เดี๋ยวกลับมาฮะ สนับสนุนโดย All New Innova Crysta กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ ไปเรื่องอัปเดตหน่อยพี่ชาคริตพี่วุ้นเส้นยังไงคะพี่เหมียว
เขาไปเจอกันค่ะชาคริตวุ้นเส้นนั้นก็ได้อย่าขาดกันไปแล้ว
หลังจากที่มีข่าวว่าไป make up คือทำให้ดีขึ้นที่ญี่ปุ่นก็ไม่ work นะคะ
ปรากฏว่าเขาก็วุ้นเส้นก็ลงไอจี

แองจี้อะไรเกิดขึ้นบ้าง

ปรากฏว่าในโลกโซเชียลก็มีความเคลื่อนไหวหลังจาก
คุยกับตัวเองบ้างดูหล่อนสารแหน่ไป
เป็นของชาคริสเขาก็เป็นอีกแอคนึง

เป็นอีโมอีโมจิก็จะเป็นตัวหมูตัวงู
มีเหมือนแบบเป็นเหมือนเป็นกามเทศที่มีหัวข้างบน
คือคนไปเจอกันแล้วตรงนี้คือคนก็เข้าไปเพื่อนดารานี่แหละ
ก็ไปคอมเมนต์เยอะมากอู๋ทุกคนอะเพื่อนพี่วุ้นเส้นทุกคนอะ
แซวแบบต่างเขาโสดนะนั่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างนี้
ก็มีการแจกดอกไม้กันเยอะขึ้น แต่จริงๆต้องติดตามดูนะฮะ อ๋อเหรอ
พี่ฟลุ๊กก็เข้าไปเขียนนะแบบสวีท
ก็มีกลุ่มหนึ่งก็อยากจะเห็นภาพเดิมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ยกกันอยู่แต่ก็ยังแฮปปี้อยู่อะไรอย่างนี้

นางเป็นเพื่อนกันอยู่ แต่ถ้าหนูเป็นพี่วุ้นเส้นหนูก็เชิด
ก็หนูสวยหนูก็เดินไปไหนก็ได้อะ เปรียบเสมือนติดไฟให้กับตัวเองแต่คนก็ต้องมองกันหนูก็เดินเชิดๆส โถแองจี้
ติดไฟให้กับตัวเอง แต่วุ้น อีวุ้นมันไม่ควรมีผัวหรอกเนาะ
อันนี้ดีกว่า ค่ะ จริง มันเป็นคนไม่น่าจะมีผัวได้อะ ทำไมเขาก็ได้เขาเต็มที่รักด้วย เอามาดูโพดาราค่ะ ต้นปีมาฟ้าใหม่ โพดารา
ก็ต้องมานั่งดูกันสักนิดนึงว่าโพลดาราของเราเนี่ย
ปีนี้มีใครได้ได้อะไรกันบ้างนะ
ถ้าเป็นเรื่องของพระเอกในดวงใจเนี่ย
คนนี้ติดอันดับมา ห้า สมัยค่ะ

นี่ขนาดไม่มีละครออกห้าสมัย
ปีเต็มนะ คือล่าสุด คนนี้เขาก็ยังได้

พระเอกรุ่นพี่ค่ะคุณติ๊กเจษฎาพร

นี่มีสองคนนะมีแฟนพี่

คุณป้องนวัดแล้วก็คุณเวีย

อันดับที่ห้าก็เป็นคนเคนภูมิก็มาจากนาคีเนี่ยแซงมาเลย
ส่วนนางเอกไม่ตายเนอะรุ่นติ๊กเจดรุ่นป้องนวัดรุ่นเออ
พี่เคน เคนภูมิ นอกต่อให้กี่รุ่นเกิดขึ้นมาก็ข้าม ธีรเดช
ธีรเดชกับติ๊กนี่ไม่เคยตกจากโพล ไม่เคยเลยกี่สิบปีแล้ว
ธีรเดชไม่มีละครไม่เล่นละครมานานมาก ใช่พี่ติ๊กก็ยัง
ลูกอย่างเดียวก็เนื้อหอมทะลุจอ
ส่วนนางเอกนางเอกในดวงใจนี่แซงมาแบบปลายปีเลยคุณแต้วค่ะ
นัทพรคือมาจากนาคีเลยคนนี้อันดับสองรองแชมป์ก็เป็นคุณนุ่นวรนุษย์
จากพิษวาสตามนั้นเลยอันดับสามก็เป็นคุณมิวนิถาจากตามรักคืนใจ
อันดับ ห้า คุณแอนทองค่ะ Never die ยังอยู่เหมือน เดิม อ๋อคุณเห็นไหมนี่ก็ never die อีกหนึ่ง เป็น ผู้จัดแล้วก็ยังอยู่ในในโพล

แบบว่าได้คะแนนนำมาเลยเบียดนางเอกรุ่นพี่
อย่างคุณอ้ำพัชราภาไปด้วยนะ

นี้ก็เนวดาอีกหนึ่งคนเนาะ
อ๋องอีเวนต์อย่างเดียว ติดกันได้หมดอันดับ

ยาย่าก็ยังได้เหมือนเดิม อ๋อช่องเจ็ด

โอ้ไม่มีพี่ชมเหรอปีนี้ เว้นเว้นเว้นปี

ยี้แห่งปีดีกว่า

อันดับหนึ่งเลยคือน็อตกราบรถค่ะ

อันดับสองนี่ก็เป็นคุณเสกโลโซ

มีคุณใบเตยอาสยามตามติดมาด้วย
คุณใหม่ดาวิกาก็ยังสลัด

คือเซ็กซี่แห่งปีไม่ติดแต่มาติดอยู่ยี้แห่งปีค่ะ

แล้วก็คุณเบสออนพิมพ์ที่ที่

พูดจนกลายเป็นเขาบอกว่าปลาหมอตายเพราะปากอะไรแบบนี้เนี่ยแหละนะอืม
เอาละแต่วันนี้อยากให้ดูท็อกทะลุดาวฮะ

หนูเล็กก่อนบ่ายนางเป็นคนที่สร้างสีสันตลอด

เขาขยันมากทำงาน หนึ่งนางขยัน

วันหนึ่งบอกพี่มดเชื่อไหมว่าหนูกว่าจะได้บ้านอย่างนี้
หนูไปพูดก็แอบยามเข้าไปแล้วไปนั่งคุยกับบ้าน

ให้ฉันได้มาเป็นวนไปพูดกับเขาอย่างนี้ทุกคืน

แล้วในที่สุดนางก็ได้บ้านหลังนี้จริง

คนมีเพศสัมพันธ์กันแล้วเสียงดังนางไม่สามารถอยู่ได้

คืนนี้สี่ทุ่มตรงเรากลับมาเจอกันอีกรอบนะฮะ

ครบทรงชาติกลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่ฮะ